ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะคุณผู้ชม พูดถึงเว็บไซต์ที่อยู่คู่คนไทยมานาน
เป็นสังคมออนไลน์ที่แข็งแกร่งที่สุดหนีไม่พ้นพันทิป
โอ้โหนี่แข็งแกร่งในทุกด้านนะทั้งเรื่องของพลังในการสืบเสาะค้น
พลังในการช่วยเหลือก็เยอะในพันทิพย์นะคะ
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมีเรื่องราวพิเศษ
เพราะว่านับไปมาเนี่ยพันทิพย์อยู่กับเมืองไทยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
วันนี้เขาก็เลยมีการจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปี
เป็นโอกาสที่เขาอยู่มาตั้งแต่ยุคเป็นเว็บไซต์
เขาออกหนังสือสำหรับคนที่อยากจะรำลึกความหลังนะคะ
ว่าที่ผ่านมาผ่านไปเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะนั้นมีรายงานมาให้ติดตามกันค่ะ
นักวาดและนักเขียนชื่อดังเจ้าของนามปากกาไอแอน
วาดภาพการ์ตูนผู้ชายกำลังดาวน์โหลดไฟล์หรือโปรแกรมบางอย่าง
แต่ว่าปรากฏขึ้นเออเลอร์หรือโปรแกรมดาวน์โหลดไม่สำเร็จ
สะท้อนพฤติกรรมของการใช้อินเทอร์เน็ตของคนในยุคก่อน
ที่เข้าถึงยากและมีข้อจำกัดมาก
ผ่านเรื่องราวของสามตัวละครสามยุคสามวัย
ตั้งแต่วัยอายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี และ สี่สิบ ปีค่ะ
ในรูปแบบของภาพวาดการ์ตูนจนกลายเป็นหนังสือเน็ตเมื่อวานซืน
ที่ร่วมกับเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ
หนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าวิวัฒนาการการใช้โซเชียลมีเดียของคนไทย
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดเวลา ยี่สิบ ปี
เพื่อเป็นการตอกย้ำการเติบโตอย่างมั่นคง
และการก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ของเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม
โซเชียลยอดฮิตในช่วงเวลาหนึ่ง
และมาจนถึง เฟซบุ๊ก กูเกิล ทวิตเตอร์
ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว
ใครที่นั่งดูทีวีอาจจะถูกญาติผู้ใหญ่บอกว่า

เราก็คุยโทรศัพท์หัวเราะกับคนในโทรศัพท์

แต่ทุกวันนี้ทุกคนเป็นเป็นธรรมชาติกันหมดแล้ว

โดยไม่มีใครรู้สึกอะไรว่านี่เป็นเรื่องแปลกปลอม
นี่คือความเปลี่ยนแปลงตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
ก่อตั้งเว็บไซต์พันทิพย์บอกว่า
ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีของเว็บไซต์พันทิพย์

ถือว่ามีอิทธิพลที่ทำให้เว็บไซต์พันทิปนั้น
มีจำนวนผู้เข้าใช้งานมากถึง สี่ ล้านคนต่อวัน
สมัยก่อนถ้าจะเล่นอินเตอร์เน็ตต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์

นะครับการหมุนโมเด็มก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ

ดังนั้นผมว่ายุคนี้คนเสพคอนเทนต์บนออนไลน์เยอะขึ้น

คนพูดคุยด้วยสื่อออนไลน์มากขึ้น

ตามด้วยห้องก้นครัวและห้องสุพักชลาศัย
สูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้น แปดสิบ ล้านบาทจากปี สองพัน
ห้องที่มีรายได้จากการโฆษณามากที่สุดคือห้องรัชดา
ซึ่งเป็นห้องพูดคุยเกี่ยวกับยานยนต์
ตามด้วยโต๊ะเครื่องแป้งเป็นห้องพูดคุยเกี่ยวกับความงาม
เป้าหมายของเราคือทำให้พันทิพย์เป็นพื้นที่ที่มีคำตอบ

ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายเราก็ชัดเจนเลยคือทำไงก็ได้
เพิ่มคำถามนัดที่ดีเพิ่มคำตอบที่น่าเชื่อถือ
เพิ่มช่องทางการเข้าถึงพันทิพย์ให้มากขึ้นให้ได้

เพราะเรารู้ว่าคนคนนี้ล็อกอินเขาเป็นอาชีพอะไร
ที่จะช่วยให้คนกระตุ้นให้คนตั้งคำถาม
แล้วเราจะไปเชิญคนที่รู้คำตอบมาตอบให้
ส่วนหนังสือเน็ตเมื่อวานซืนนั้น
จะเปิดวางจำหน่ายในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
และร้านจำหน่ายหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน